กับร้านธนพรปูไข่นะคะ
ร้านนี้เป็นร้านเด็ดที่คนที่รักอาหารทะเลต้องชอบแน่นอน

บอกคุณผู้ชมว่าที่นี่คือร้านธนพรปูไข่ค่ะ
อยู่ที่ตำบลเกาะขวางอำเภอเมืองจันทบุรี
เนี่ยยกทะเลมาทั้งทะเลเลยจริงนะ

เพราะจันทบุรีเนี่ยเขามีทะเลอยู่แล้วถูกไหม

เขาก็เอาทะเลสดมาขายที่ร้านนี้เลยค่ะคุณผู้ชม
ส่วนบรรยากาศที่เป็นบรรยากาศของทางร้านนะคะ

แต่ว่าเมนูจัดจานมาแล้วนี่โอ้โหหรูหราเลยนะคะ
มีบริการมากมายทั้งแบบบุฟเฟ่ก็มี
หรือแบบจะสั่งตามใจฉันก็ได้เช่นกัน
กุ้งหอยปูปลากุ้งแม่น้ำเผามันเยิ้ม
อันนี้ไอ้บุฟเฟ่เท่าไหร่อะ
บอกเลยว่าราคาแค่หกเก้าเก้ากินไม่อั้นสามชั่วโมงค่ะ

แล้วไอ้บุฟเฟ่หกเก้าเก้านี่คือรวมผลไม้เครื่องดื่มแล้วก็ขนมแล้วด้วยนะ

แต่สำหรับโปรนี้เฉพาะวันพฤหัสศุกร์เสาร์เท่านั้น
จองล่วงหน้าหนึ่งวันมีค่ามัดจำโต๊ะด้วยห้าร้อยบาทนะ

ต้องแต่ถ้าไม่สะดวกจะทานแบบบุฟเฟ่หรือรู้ว่าทานไม่ไหว
แน่นอนคุณก็สั่งเป็นจานเดียวก็ได้นะ
เอ้าจำชื่อร้านไว้อีกทีหนึ่ง
ธนพรปูไข่คุณผู้ชมอยู่ที่จันทบุรีนะคะ
บอกเลยว่าร้านนี้ครบเครื่องเรื่องทะเลจริงแล้วก็สดแซ่บเลย

นัชชานนท์อันเดอร์สกอร์ต้อมได้เลยจ้า